พาคุณผู้ชมไปดูแถวย่านวังทองหลางนะคะ

ไปพบศพชายชาวไต้หวัน
แต่ว่าสภาพศพเนี่ยค่อนข้างพิษดาร
มีถุงครอบอยู่สองชั้น

แต่รวมแล้วถุงเนี่ยเจ็ดใบด้วยกันนะคะ

แต่ว่าไม่มีร่องรอยการต่อสู้ค่ะ
ตำรวจนครบาลวังทองหลางรับแจ้งเหตุผู้เสียชีวิตในห้องเลขที่ สี่สอง
คอนโดปาล์มสวีทแขวงและเขตวังทองหลางนะคะก็เข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุพบศพของนายเหลียววัย เจ็ดสิบสอง ปีเป็นชาวไต้หวัน
สภาพคือนอนคว่ำหน้าข้างเตียงมีถุงพลาสติกสีขาวสามใบ
แล้วก็ถุงดำอีกสี่ใบคลุมที่ศีรษะอยู่สองชั้น
จากนั้นก็มัดด้วยเชือกและผ้าขนหนูค่ะ
สภาพศพเริ่มจะขึ้นอืดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นแล้วนะคะ
การว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามวันแล้ว
ตรวจสอบภายในห้องก็ไม่ได้พบการรื้อค้นหรือว่าร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใด
แฟนสาวของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยเป็นนักธุรกิจค้าขายผ้า
แต่ประสบปัญหาด้านธุรกิจจนล้มละลาย
ตัวเองเนี่ยพักอาศัยกันอยู่คนละที่นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้สามวันผู้ตายบอกว่าไม่ต้องมาเจอ

ตัวแฟนก็เป็นห่วงค่ะก็เลยเดินทางมาที่ห้องพัก
มกราคมมาถึงก็ทำได้แค่เคาะประตูหน้าห้อง
เพราะว่าไม่มีเสียงตอบก็เลยเดินทางกลับไป
กระทั่งได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าผู้ตายเสียชีวิตแล้ว
เมืองต้นตำรวจจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ว่าก่อนเกิดเหตุมีใครเข้าออกห้องผู้ตายบ้างหรือเปล่า
แล้วก็ฝ่ายสืบสวนเองก็ได้คุมตัวแฟนสาว
แล้วก็ชายไม่ทราบชื่ออีกคนนึงไปสอบสวนที่สอนอวังทองหลาง